หนาวแบบนี้ชวนคุณผู้ชมไปทำบุญกันดีกว่านะคะ
ที่จังหวัดนครพนมคุณผู้ชม
ตามหนุ่มเต๋าภูสินข้าวทิพย์ธิดาดินนะคะ ไปกันที่พระธาตุพนม ไปร่วมงานบุญใหญ่กันสักหน่อย คนเยอะมากนะคะ ทั้งชาว
ไทยชาวลาวไปร่วมงานบุญในครั้งนี้นะแล้วไม่ได้ไปกันแค่เต๋าภูสินกับข้าวทิพย์ธิดาดินนะยังมี
ไข่มุกรุ่งรัฐแล้วก็นักแสดงสาวชาวลาวพุทธศรด้วยนะคะที่ได้เดินทางมาร่วมเดินขบวนแห่เครื่องสักการะบู

ถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระธาตุพนมค่ะในพิธีเปิดงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปีอะ โอ้ โห โอ้โ ห
นี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของชาวอีสานนะคะที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
บรรยากาศคึกคืนมากเลยนะ ใช่ค่ะม่วนมาก สนุกสนุกเลย
โดยตามความเชื่อนะก่อนที่จะเริ่มงานนามัศกาลวันแรก
เขาก็จะมีการประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ตามประเพณีนี่เลยค่ะ
ก็คืออันเชิญองค์พระอุปคุฎมาปกปักรักษาใช่
แล้วก็เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลตลอดการจัดงานอีกด้วยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อวานนี้โอ้โหเต็มไปด้วยพลังศรัทธาของชาวไทย
และชาวลาวนับแสนที่เดินทางมาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้คนเยอะมากนะคะ
ค่ะโดยหนุ่มเต๋าภูสินเนี่ยนะเขาเป็นคนที่เดินทางมาที่นี่เป็นประจำ
มาแก้ชงที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ เต๋าเนี่ยบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองมีบุญอย่างมากเลยนะ
ที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะทางด้านสาวไข่มุกเองก็บอกว่าเนี่ย
เป็นครั้งแรกของหนูเลยนะที่ได้มาร่วมงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม ค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นบุญของตัวเองอย่างมากเช่นกัน
พร้อมกับขอบคุณหนุ่มเต๋าผู้เป็นสะพานบุญชวนเธอมาในครั้งนี้ด้วย

ดีใจมากๆเลยนะครับผมสุดยอดมากครับ

เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเดินขบวนแล้วก็ได้มาร่วมงานอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็อลังการมากต้องขอบคุณพี่เต๋าด้วยที่ชวนมา
เรานับถือพุทธเราก็นับถือพระพุทธพระธรรมสงฆ์ด้วย
ในเรื่องของการมูนั้นใครจะเรียกว่าการมู
คือการทำอะไรต่างยังไงผมไม่รู้
แต่ผมรู้สึกว่าเราเข้าวัดแล้วเราสบายใจ

บอกว่า หนูเห็นเลขอยู่นะพี่แต่ ขออุบไว้ก่อนเพราะอะไรกลัวว่าเดี๋ยวแฟนคลับไม่ถูกรางวัลแล้วจะทัวร์ลง นี่ไง
หรือบอกไปแล้วจะเลขเคลื่อนหรือเปล่าอันนี้
แต่เราดู แต่ว่าไข่มุกบอกว่าเนี่ยหนูเนี่ยนะเคยเอาแป้งถูหลังน้องเต่านะ

ซึ่งก็เคยถูกรางวัลมาแล้วด้วยนะคะ
แต่ว่างวดนี้น้องไม่บอกคุณผู้ชมว่าไปนะห้าแปดเคยออกไปแล้วก็จริง
แล้วจะออกใหม่ไม่ได้เหรอห้าแปดออกไปแล้วแปดห้าออกยัง

เอาอย่างนี้กวนทีมงานนะคะฟีดภาพที่แบบว่าน้องถือเต่านิ่ง

ดูกันผ่านหน้าจอไปเลยนะคะว่าเลขหลังเต่ามาเลขภาพนี้นะคะ

คือจริงส่องส่วนตัวส่องมาแล้วนะคะเห็นเป็นเลข

แล้วก็เห็นด้านข้างมันโค้งนิดนึงสามจ้ะ

เอออะเรือนขวัญเป็นเลขอะไร
มันก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละดูสิกระดองเต่าเป็นเลขขนาดนั้น

นี่ดึงสายรุ้งของฉันขาดสบั้นเลย
ดึงความฝันของเพื่อนพังทลายตรงนี้

คนที่โชคดีบ่อยจินตนาการเธอล้ำเลิศมาก

คนจะถูกเลขคนจะมีรางวัลต้องมีจินตนาการ
ถูกค่ะ เออ ต้อง ต้องมีดวงด้วย ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุก
สิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ